เอาละครับเราไล่เรียงประเด็นข่าวสาร
ที่เกิดขึ้นในรายการรถประทุกข์ของเราดีกว่า
เรื่องแรกเป็นเรื่องความสูญเสียในช่วงเทศกาลปีใหม่
ใช่แล้วค่ะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น
เพราะว่าช่วงปีใหม่หลายคนก็ไปเฉลิมฉลอง

เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ
ซึ่งเด็กหญิงวัยหกขวบเท่านั้น
หายออกไปจากงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในหมู่บ้าน
วันที่ สามสิบเอ็ด คืนวันฉลองปีใหม่พอดี

ไปพบอีกครั้งวันที่สองมกราคมกลายเป็นศพไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการส่งศพให้ทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ผ่าพิสูจน์
โดยญาติตั้งเป็นคำถามว่าการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัยหกขวบ
เป็นการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมค่ะ
เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน

เด็กหญิงวัยหกขวบชื่อว่าน้องลินปิง
หายตัวออกไปขณะที่ร่วมงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในหมู่บ้าน
ที่ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ญาติเนี่ยนะคะก็ช่วยกันตามหาแต่หาเท่าไหร่ก็ไร้วี่แววค่ะ
จึงได้แจ้งไปยังมูลนิธิกระจกเงา ให้ช่วยประกาศตามหาน้องหลินปิง จนกระทั่ง
จากคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มาถึงบ่ายวันที่ สอง มกราคมค่ะ เจ้าหน้าที่พบร่างของน้องหลินปิงจมน้ำเสียชีวิต อยู่ในคลองภูมิด้านหลังการประปา ซึ่งจากการชันสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยของการถูกฆาตกรรมค่ะ
ขณะที่นางสุภารัตน์แสงนุ่นซึ่งเป็นยายของน้องหลินปิง
เชื่อว่าต้องมีเหตุบางอย่างที่ทำให้น้องเสียชีวิต
เพราะว่าเป็นไปไม่ได้นะคะที่น้องจะเดินไปที่ลำคลองเอง
เพราะว่าคลองคุณอยู่ไกลจากหมู่บ้านถึงห้าร้อยเมตร
คือตอนที่เลี้ยงสังสรรค์อยู่ก็อยู่ในหมู่บ้าน
ใช่คือยังเห็นน้องอยู่สักสามทุ่มกว่าหลังจากนั้นไม่เห็นแล้ว
ถ้าเด็กหกขวบจะเดินไปแล้วก็ไปตกน้ำถึงคลอง
โอ้โห๕๐๐เมตรนี่ไกลนะครึ่งกิโลนะคุณ
ใช่แล้วที่สำคัญช่วงเวลากลางคืน
คือแถวนั้นก็ไม่มีแสงไฟส่องสว่างก็เปลี่ยวมาก
หลานเป็นเด็กขี้กลัวอยู่แล้วอันนี้คุณยายบอก
ดังนั้นคงไม่กล้าแน่นอนที่จะเดินไปเองตามลำพัง
คุณยายบอกว่าขนาดกลางวันนะเด็กยังไม่กล้าเดินคนเดียวเลย
ใช่แล้วค่ะซึ่งชาวบ้านในระแวกนั้น
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการเสียชีวิตของน้องลินปิง
โดยไม่เชื่อว่าน้องจะจมน้ำเสียชีวิต
ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะถูกฆาตกรรมอำพรางคดีค่ะ
ครับซึ่งนางสุภารัฐผู้บรรยาย
พร้อมญาติก็ได้นำศพของน้องลินปิง
มอบให้แพทย์นิติเวศโรงพยาบาลสงขลานครินหาดใหญ่
ทำการผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
แม้ว่าผลการชนะสูตรในเบื้องต้นนั้นจะไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือว่าถูกฆาตกรรมก็ตามแต่เพื่อให้ทุกอย่างนั้นกระจ่างชัดนะครับ
หากเป็นเหตุฆาตกรรมก็ให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย
มาดำเนินคดีแต่หากผลตรวจออกมาเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจมน้ำ
ญาติก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ
บรรยายยังบอกด้วยว่าได้เบาะแสจากพลเมืองดี

มาบอกให้ญาติฟังว่าในคืนเกิดเหตุ
เห็นชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
นำเด็กหญิงคล้ายกับน้องลินปิง
ขึ้นนั่งหน้ารถจักรยานยนต์
แล้วก็ขับออกไปจากบริเวณสถานที่จัดงาน
แต่คิดว่าคงเป็นพ่อลูกหรือว่าเป็นญาติกัน
คนที่เห็นเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
มาเห็นข่าวจึงได้มาแจ้งให้ญาติทราบ
เพราะว่าจากรูปภัณฑ์สันธารน่าจะเป็นน้องลินปิง
แล้วก็ญาติจึงสงสัยว่าการตายของน้องลินปิง
น่าจะมีเงื่อนงำและถูกฆาตกรรมอำพรางคดี
ตอนนี้คือทางญาติญาติเขายังขุนคล่องหมองใจอยู่
ยังติดใจอยู่ยังคาใจอยู่
ในเรื่องของการเสียชีวิตของน้องลินปิง
รวมถึงข้อมูลจากพลเมืองดีก็ถือว่าเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญเหมือนกันนะคะ
ซึ่งจากที่ทีมข่าวรถปลดทุกข์ได้สอบถามความคืบหน้าคดี
ไปกับพันธุ์ตำรวจเอกสุชาติอัศวจินดารัฐ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัฐภูมิก็เปิดเผยข้อมูลค่ะ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของน้องลินปิง
ว่ามาจากอุบัติเหตุจมน้ำหรือว่าถูกฆาตกรรม
เบื้องต้นในการพิสูจน์ยังไม่พบว่ามีการถูกละเมิดทางเพศ
โดยได้เชิญผู้ต้องสงสัย สาม คนค่ะ
ซึ่งสามคนนี้ก็อยู่ร่วมในงานเลี้ยงช่วงที่เกิดเหตุ
มาตรวจ ดี เอ็น เอ เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
และนำศพน้องลินปิงซึ่งเก็บไว้ที่วัดใหม่ทุ่งคา
ในตำบลกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
ไปส่งพิสูจน์อีกครั้งที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์

คือเหตุการณ์แบบนี้คนในพื้นที่

แล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ยังคงสงสัยอยู่
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของการดูแลครอบครัว
ของน้องลินปิงเป็นยังไงต่อไป
เราต้องสอบถามคุณประเสริฐแทร่แต้นะครับ
นายกเทศมนตรีอำเภอกำแพงเพชรจังหวัดสงขลา
อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ

สอบถามถึงบรรยากาศในพื้นที่ในชุมชนกันหน่อยครับ
ตอนนี้มีการพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ก็พูดถึงเรื่องนี้นะก็

ลักษณะการเสียชีวิตลักษณะเช่นนี้
ห่วงระยะเวลาของเกิดของเหตุที่เกิดนะอ่า
มันก็ทำให้เขาเข้าใจไปในเรื่องของการฆาตกรรม

หรืออย่างไรนั้นก็เพียงแต่คิดกันแค่นั้นเอง

ก็ทราบข่าวแล้วล่ะจากจากผลการการการพิสูจน์ศพนะครับ

ยาก็ต้องรอนะ
จะออกมาเมื่อไหร่อย่างไรบ้างครับ
ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับถึง จะบอกว่าเกือบเดือนครับ
ถามญาติญาติเขาที่จะไปก็บอกว่าก็เกือบเดือน
ครับ ในส่วน ต้องรอผลตัวนั้นรอผลตัวนั้น
ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ในรูปคดี
แต่ว่าในส่วนของการดูแลพื้นที่การดูแลชุมชนเนี่ยนะฮะ
เรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ใช่ไหมครับ

ในประเด็นที่เด็กไปตกน้ำน้ำเองตายนะ
ในมุมมองของผมมันตัดประเด็นไปได้เลย
แล้วว่าที่บ้านเนี่ยตอนที่มีงานอยู่
นะฮะก็เด็กก็ยังอยู่อยู่สองทุ่มสามทุ่มเด็กก็ยังอยู่
ในเวลานั้นเนี่ยเด็กไม่ไปอาบน้ำหรอกฮะ ครับ
เพียงแต่ว่าผลการตรวจเนี่ยในเบื้องต้นไม่ไม่พบร่องรอยการ
ถูกทำร้ายหรือว่าข่มขืนนะฮะ
อาจจะเป็นลักษณะของการที่

นะหรืออาจจะทำยังไม่สำเร็จอะไรก็ได้
ก็เพียงแต่สันนิษฐานไปนะฮะ
นายกเทศคะตอนนี้เรื่องของข้อมูลจากพลเมืองดี
มาบอกกับคุณยายว่ามีชายอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
นำเด็กที่คล้ายน้องลินปิงนั่งมอเตอร์ไซค์

ข้อมูลตรงนี้นี่มีข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ

ก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน

ตอนนี้เบื้องต้นจากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ทางด้านนายกเทศมีโอกาสได้พูดคุยกับครอบครัวของน้อง
แล้วก็ถามถึงความช่วยเหลือว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ

ในเบื้องต้นอย่างว่าตอนนี้เขาญาติญาติเขาก็เสียใจ
ช่วงนี้ก็กำลังจัดการศพอยู่
ที่วัดรัฐภูมิธรรมาวาส ในส่วนที่จะไปเยียวยาอะไร
ว่ามีช่องทางใดบ้างที่จะเยียวยาได้บ้าง
นะก็ดำเนินการคิดกันอยู่นะ ค่ะ
ราะว่าจากข้อมูล ใช่ค่ะคือ
จากข้อมูลที่บ้านน้องเองก็ฐานะยากจนมาก

ยังไม่มีเงินจัดทำเลยท่านนายกเทศ

ตรงนี้ต้องไปดูแลเรื่องการจัดการงานศพหรือช่วยเหลือ
มีการให้เงินในเบื้องต้นยังไงบ้างครับ ก็เป็นการอยู่แล้ว

จัดงานไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โตตามสภาพ ค่ะ
แล้วก็ไปไปช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้เลยครับนะไปช่วยกัน อืม
คนเพื่อนบ้านเขาก็ให้การช่วยเหลือกันอยู่แล้ว

หลังจากนี้เรื่องของการตรวจสอบดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
เรื่องนี้ยังไม่สรุปว่าเป็นประเด็นอะไรกันแน่

แต่ว่าการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ในภาพรวม

คือโดยปกติแล้วนะครับมันก็ไม่มีเหตุการณ์ในลักษณะเกินฝัน

มันก็มีเหตุเหตุที่เกิดขึ้นก็ปกติทั่วไปเหมือนทุกพื้นที่มี
นะแต่เห็นลักษณะเช่นนี้มันไม่มี นะฮะไม่เคยมีมาก่อน นะก็ อืม ค่ะ
นึกไม่ถึงนะครับว่ามันจะเกิดลักษณะเช่นนี้
ทีนี้จะมีมาตรการอะไรเพิ่มไหมฮะ
นะมาตรการก็การติดตั้งกล้องวงจรเนี่ยฮะนะ ก็ ครับ

ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงประกาศจัดซื้อจัดจ้าง
ดำเนินการที่จะได้ผู้รับเหมาแล้วก็จะติดตั้งนะ
เพื่อที่จะได้บันทึกข้อมูลนะครับ
เราจะดำเนินก่อสร้างในเร็วๆนี้อีกหลายจุดนะสิบกว่าจุดนะครับ
เรื่องของการตรวจสอบดูแล ว่ามีบุคคลภายนอกเข้ามาหรือเปล่าอะไร
มีการดูแลยังไงบ้างไหมครับ?
เรื่องบุคคลภายนอกเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็ค่อน ข้างจะเป็นชุมชนเมือง ครับ
ครับ อืม นะฮะ ชุมชนเมืองไม่มีการสัญจรนะฮะ นะ อืม
มันเป็นเรื่องที่ตรวจสอบยากมาตรวจสอบลำบากนะครับ
คนมันผ่านไปผ่านมาเยอะ เมือง ผ่านมานะ
ทีนี้เรื่องของความเข้มแข็งของชุมชนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
มีโอกาสได้พูดคุยกับคนในชุมชนว่าเราจะช่วยกันให้สอดส่องดูแล
เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้อย่างไรบ้างไหมคะ
ปกติชุมชนนะครับเขาก็มีมาตรการอยู่แล้ว
ของเราในชุมชนเนี่ยก็มีความเข้มแข็งอยู่พอสมควร
พอสมควรนะครับเข้าร่วมกิจกรรมกับเทศบาลอ่า
แต่ว่าในเรื่องลักษณะเช่นนี้ฮะในเรื่องของความปลอดภัยในในชีวิตและทรัพย์สิน
ตรงนี้มันเฝ้าระวังกันลำบากสักหน่อยนะครับแต่เราก็พยายามนะครับครับ นะครับเอาละครับต้องขอขอบคุณฮะท่านนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงเพชรจังหวัดสงขลาด้วยคุณประเสริฐแซ่แต้นะครับ
เรื่องของคดีนั้นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไป
ผลจากการผ่าพิสูจน์ชนะสูตรน้องลินปิง
ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเพราะว่าเป็นการชนะสูตรรอบสองแล้ว
ส่วนเรื่องความคืบหน้าคดีเราก็ยังคงติดตามต่อเนื่อง
เพราะว่าคดีนี้ยังไม่จบยังไม่สรุปนะครับ
ว่าเกิดจากฆาตกรรมหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุกันแน่
แต่ว่าที่แน่คือสะเทือนใจของญาติพี่น้องแหละครับ